เอาล่ะข่าวเช้าตรู่แบบนี้มาสดใส
ผมจะพาคุณผู้ชมไปกินกันก่อน
ไปดูไก่ย่างมดแดง

คือเขาต้องเอาไก่ไปซุกในรังของมดแดง

แล้วก็เอาไปย่างมันจนนุ่มละมุนลิ้น

ให้มันมีฉี่ของมดแดงผสมผสมนิดหนึ่ง

แย่งกันฉีกคนละคำสองคำแล้วก็กินกับส้มตำ
เหนียวร้อนเนี่ยอร่อย

เป็นสูตรเด็ดหนึ่งเดียวของ

นะฮะอยู่ที่ตำบลบ้านแฮดอำเภอบ้านแฮดจังหวัดขอนแก่น

เขาคือการทำไก่ย่างมดแดง
ต้องใช้ไก่บ้านหรือว่าไก่พื้นเมือง

ตัดหัวควักเครื่องในออก
แผ่ไก่ออกมาแบบนี้แผ่แบบนี้

มีขาตะไคร้ใบมะกรูดกระเทียมกระชาย

ให้เครื่องเทศมันเข้าเนื้อให้มันซึมเข้าไป
จากนั้นอันนี้คือขั้นตอนสำคัญ
ต้องนำไก่ที่หมักทั้งหมดทั้งมวลที่บอกไปเนี่ย
ซุกในรังของมดแดง

ไม่ใช่แค่กัดอย่างเดียวคือต้องฉี่ใส่ฉี่ใส่ด้วย
ฉี่ใส่เนื้อไก่หนึ่งชั่วโมง

ย่างด้วยด้วยถ่าน

นะฮะจนมีตัวคือมันจะมีตัวมดแดงติดเข้ามากับไก่ด้วย
บางคนบอกว่าเอากินได้เหรอตัวมดแดง

ไก่มันจะมีตัวมดแดงติดอยู่ด้วย

เขาว่าอย่างนั้น คุณที่ฉันนึกว่าพริกไทยดำทีแรกนึกว่าพริกไทยดำ
อันนี้คือไม่ใช่นี่คือมดแดงนะ ตัวมดแดง

มดแดงเนี่ยมันคือยาบำรุงร่างกาย

คนเท่าคนแก่เนี่ยเขาเคยเอาไปทำเป็นยากิน
หรือนำไปเป็นส่วนผสมในการทำอาหาร
หลายอย่างนะฮะแต่ดูว่ามันตายหรือยัง

แต่นี่คงตายหมดแล้วไปย่างร้อนขนาดนั้น